นายอิทธิพลคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
นะครับผู้ต้องหาตามหมายจับ มาตรา หนึ่งห้า
นะครับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่

สารอนุญาตให้ประกันตัวด้วยวงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท

ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสองนะครับ
คุมตัวนายอิทธิพลคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
มาจากท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิ
หลังจากนะครับเดินทางมาจากกรุงพนมเป็น
ประเทศกัมพูชาช่วงสิบนาฬิกาของเมื่อวานนี้
แล้วนำตัวไปที่สำนักงานอายการสำนักคดีปราบปรามการทุจริตภาคสอง
ซึ่งนะครับคุณอิทธิพลก็เดินลงจากรถด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มนะครับ
แล้วก็ทักทายสื่อมวลชนว่าเดินทางมามอบตัวนะครับ
มากับทนายความส่วนตัวแต่ยังไม่ขอให้สัมภาษณ์ใด
นายอิทธิพลถูกสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค
สอง ออกหมายจับแบบไม่มีอายุความ
เมื่อวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
ฐานปฏิบัติหน้าที่มิชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยห้า
กรณีพิจารณาออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคาร
เรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบกันยายนปีสองพัน

ให้แก่บริษัทบารีไฮจำกัด
บริเวณเชิงเขาพระตำหนักเมืองพัทยา

หลังจากเข้าไปในสำนักงานอายการคดีทุจริตภาค

เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวนายอิทธิพลนะครับ

เพื่อนำตัวไปส่งสารอาญาคดีทุจริต
และประพฤติมิชอบภาคสองตามหมายจับ

อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทนายความของนายอิทธิพล
นะครับออกมาจากศาลเพียงคนเดียวและให้ข้อมูลว่า
สารอนุญาตให้ประกันตัวนายอิทธิพลในวงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
และมีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
ซึ่งนายอิทธิพลให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
และจะขอต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรมต่อไปครับ